ส่วนคลิปนี้ค่ะมีคนส่งมาให้เราบอกช่วยตรวจสอบหน่อย
เราก็พยายามตรวจสอบให้เดี๋ยวถามก่อนก่อนที่จะดูคลิป
ปกติเนี่ยพระฉันกี่มื้อคะ คือมันก็แค่สองมื้อ

แต่คุณครับพบค่ำแล้วทำไมพระถึงไปนั่งฉันหมูกระทะกับศรีกา
คนข้างบ้านเนี่ยเขาถ่ายกันข้ามกำแพงแบบนั้นนะคุณเห็นไหม
นั่นน่ะไกลอะหนึ่งพระจริงพระปลอมสองถ้าเป็นพระจริง
เฮ้ย ฉันได้เหรอได้เหรอตอนเย็นทำแบบนี้ก็ได้เหรอ ได้เหรอ
ไม่ได้สิใช่ไหมนี่แหละค่ะเราก็เลยต้องตรวจสอบให้นะคะคุณผู้ชม
ทีนี้เนี่ยอยากให้ดูคลิปเต็มก่อนค่ะ ครับ ที่เขา ที่เขา เฉยเนาะตอนเย็นน่ะ
มีจังหวะเซลฟี่ด้วยจะเก็บภาพไว้ทำไมครับ
มีจังหวะมีจังหวะ เซลฟี่ด้วยจะเก็บ ภาพไว้ทำไมฮะ เออ เซลฟี่ ด้วย เออ ค่ะ ฉันเย็นว่าผิดแล้วเซลฟี่กับผู้หญิงว่าผิดกว่า เออ
อยากจะเก็บไว้เป็นหลักฐานความผิดตัวเองเหรอ?
เชิญค่ะดีตำรวจทำงานง่ายนะคะ
ทีนี้เราตรวจสอบแล้วนะคะเบื้องต้นเนี่ยคุณผู้ชมคลิปนี้เกิดขึ้นจริงนะคะ
หมู่บ้านแห่งหนึ่งแถวอำเภอสามพลานจังหวัดนครปฐม
แต่ทีนี้อย่างที่เจ้าของคลิปเขาตั้งคำถาม
ช่วงนี้มันเป็นช่วงเข้าพรรษาไม่ใช่เหรอ
พระที่จำวัดถ้าท่านจะเดินทางออกจากวัดไปไหน
ทำธุระอะไรก็ตามเนี่ยท่านต้องขออนุญาตเจ้าวาดก่อนใช่ไหม
แล้วนี่ได้ขอหรือเปล่าแล้วสรุปแล้วเป็นพระที่วัดไหนนะ
คุณผู้ชมเดี๋ยวคลิปนี้เป็นคลิปที่หลายคนให้ความสนใจ
เราตรวจสอบเพิ่มเติมให้ต่อนะคะเดี๋ยวรอรอก่อน

บินทบาทอยู่ฮะเจ็ดโมงครึ่งเจ็ดโมงครึ่งยังไม่กลับวัดเลย
อ๋อเหรอเบื้องต้นเกิดขึ้นที่นครปฐม